เอาล่ะมาดูเรื่องขบวนรถนะครับของหมอบุญนะฮะ
ที่บอกว่าขบวนรถเพราะว่าทำไปทำมาเนี่ยมันดูหลักฐานใหม่แล้ว
คุณผู้ชมว่าเป็นรถนำหรือเปล่าลองดูอีกมุมหนึ่งฮะ
นี่คือกล้องวงจรกล้องหน้ารถนะฮะของรถที่เดี๋ยวจะไปทางเดียวกับรถของหมอบุญ

นะฮะ นี่ครับไปแล้วฮะ
เนี่ย ตกลง ตกลงเป็นรถนำไหมอะ
คุณผู้ชมว่ายังไงนี่คันที่หนึ่งคันที่หนึ่งไปก่อน
นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมดูนี่แหละฮะ
คือรถที่มาทางเดียวกับรถของหมอบุญบนถนนกำแพงเพชรเจ็ด
เรียบทางรถไฟ เส้นเดียวกับที่จุดเกิดจุดเกิดเหตุแหละ
จากคำให้สัมภาษณ์ของหมอบุญนะครับแล้วก็ผู้กำกับการสอนอมักกษัน
บอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเวลาหกโมงเช้าถึงเก้าโมงจะวันเวย์ใช่ไหม
ใช่ไหมนะฮะรถจะแล่นได้ทางเดียวแต่ชาวเน็ต
ช่างสังเกตอะมาดูเวลาในกล้องหน้ารถนะครับ
เราไปเปรียบเทียบกันระหว่างจุดเกิดเหตุที่
ผู้หญิงคนนั้นที่ไม่ยอมหลบรถหมอบุญ

เป็นช่วงเวลาแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเห็นไหม
เห็นไหมด้านขวานะครับ

เป็นเวลาแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที

ที่จะเปิดให้รถแล่นสวนเลนได้
แล้วทำไมมีรถแล่นสวนเลนตอนนั้น
หนึ่งนะชาวเน็ตบางคนระบุว่า
เส้นเรียบทางรถไฟเนี่ยมันเป็นเลนสวนทุกวันนะ

เพราะถ้าใช้เส้นเพชรชบุรีตัดใหม่
ไฟแดงเยอะไม่ใช่วันเวย์แน่นอน
ยกเว้นจะปิดเป็นวันเวย์ทั้งเส้น
บางคนบอกว่ายังเห็นเปิดไฟฉุกเฉินอยู่เลยแบบนี้
ว่าไม่เรียกรถพิเศษจะเรียกอะไร
พลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอก
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เปิดเผยผลการสอบข้อที่จริงกรณีคลิป
บอกว่าตำรวจเตรียมเรียกคนขับรถเมอร์ซีเดส
ในคลิปนั้นนะฮะแล้วก็คุณหมอบุญวนาศิลป์นะครับ
รวมถึงผู้ประสานขอความสะดวก
ที่ขอความสะดวกไปที่สนทองหล่อมาให้ข้อมูลหน่อย
และสถานีตำรวจนครบานทองหล่อ
รีบสรุปและรายงานข้อที่จริงภาย

รวมถึงกระแสข่าวที่บอกว่า
ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับบุคคลที่อยู่ในรถเมอร์ซีเดสนะฮะ
มาร่วมพิจารณาความผิดทางวินัย
จะผิดทางวินัยหรือจะปล่อยประละเลย

เบื้องต้นที่เราดูอะครับน่าจะเข้าข่ายความผิดไหมครับ

ถ้าว่าในเรื่องของความผิดกฎหมาย
ในเรื่องของความผิดกฎหมายก็ ไม่ไม่ไม่ได้มีในเรื่องของในเรื่องของผิดกฎหมายอะไรนะครับ
แต่ว่าในเรื่องของวินัยตรงนี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบ
ว่าในการกรณีของการไปนำดังกล่าวเนี่ยมันมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนจริงๆไหม
ตามหลักการแล้วนั้น ในเรื่องของทั้งความดีความชอบ
ในเรื่องของการกระทำที่ผิดวินัยต่างๆตรงนี้มีผล
ต่อการแต่งตั้งทั้งสิ้น
ส่วนบริเวณถนนกำแพงเพชรเจ็ดนะครับแล้วก็ถนนเพชรอุทัยเส้นทางเลียบทางรถไฟนะครับ
คือตอนนี้นะฮะ ตำรวจสนมักกษันเขาเอาป้ายไวนิวจราจร
ห้ามเลี้ยวในเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเก้านาฬิกาสามสิบนาทีมาติดตั้งแล้ว
และมีข้อความตัวหนังสือสีแดงด้วยบอกว่า
ใช้ถนนกำแพงเพชรเจ็ดเข้าวัดอุทัยให้ไปเข้าด้านถนนเพชรชบุรีหรือทาง อาร์ ซี เอ น่ะนะ
เว้นวันหยุดราชการ
แล้วก็เรื่องที่อยากจะนำเรียนให้คุณผู้ชมรับทราบคือ
เดี๋ยวนี้มีแบบนี้แล้วนะนี่คือคุณหมอแท้จริงสิริพาณิชย์ฮะ
ประธานคณะทำงานโครงการเสริมสร้างจิตสำนึก
การใช้รถใช้ถนนจากคลิปวิดีโอวุฒิสภา

เปิดเผยบอกว่าคณะทำงานมีมติ
มอบเงินหนึ่งหมื่นบาทให้ใคร

ที่เธอไม่เพิกเฉยต่อพฤติกรรมที่อาจขัดต่อกฎหมาย
อาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้

อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชมไว้
เดี๋ยวนี้เขามีการมอบเงินให้กับคนที่ทำแบบนี้ด้วย
แต่ล่าสุดมาสดร้อนนะครับ

สั่งย้ายแล้วนะฮะพันธุ์ตำรวจโทสอนอทองหล่อ
นะครับที่คือมีการ ประสานรับประสานในการอำนวยความสะดวก

ที่มีสติ๊กเกอร์คำว่าทองหล่อโพลิสนะฮะ
แล้วด้านข้างติดรหัสศูนย์หกหนึ่งเนี่ย
แล้วแต่งกายเป็นตำรวจยศพันธบรวจโทเป็นคนขี่เนี่ย
กองบังคับการตำรวจนครบานห้านะครับ
รายงานผลสอบข้อที่จริงเบื้องต้นให้ทราบว่า
คือพันธุ์ตำรวจโทสังเวียนคำรังศรี
ท่านเป็นสารวัตรจราจรสอนอทองหล่อครับ
เพื่อให้การตรวจสอบข้อที่จริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
กองบังคับการตำรวจนครบานห้า
จึงมีคำสั่งนะครับให้ตำรวจนายดังกล่าว
ปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการ

โดยให้ขาดจากต้นสังกัด
แล้วก็มอบหมายให้ทางพันธุ์ตำรวจโทนรงวิทย์สุดกังวาน
รองผู้กำกับการจราจรสนทองหล่อ
ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมและอำนวยความสะดวก
จัดการจราจรให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน
ในท้องที่สนทองหล่อแทนนะครับ
ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบ
และขออภัยที่ทำให้เกิดความไม่สะดวก
และเกิดการเข้าใจผิดในการใช้รถใช้ถนนครับ
ค่ะ ก็ไม่จบง่ายๆนะคะ
แล้วก็น่าสนใจว่าจะเป็นกรณีศึกษา